บุรีรำเจ้าถิ่นรอลุ้นอันเดรสตูนเยสกองหลังทีมชาติเวเนซุเอลาให้หายเจ็บกลับมาช่วยทีม
นอกนั้นฟิตสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะเดียโกหลุยซานโต
ที่เพิ่งยิงครบ ร้อย ประตูในเกมกลางสัปดาห์ที่บุกชนะอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด สามต่อสอง
ขณะที่ชนบุรีทีมเยือนแม้ว่าจะได้ความมั่นใจจากการเปิดบ้านชนะราชนาวีสองต่อหนึ่ง
แต่เกมนี้จะขาดนัทพลมาลาพันธ์กองหลังที่ติดสัญญายืมตัวจากบุรีรัมย์
ส่วนคิมคยองมินแนวรับเกาหลีใต้ยังไม่สมบูรณ์ต้องใส่หน้ากากลงเล่นนะครับ
โปรแกรมไทยลีกนัดที่ แปด วันเสาร์นี้นะครับ คู่เอกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับชลบุรีลงเตะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
นะครับ สิบแปดนาฬิกา Air Force เอฟ ซี นะครับทีมอันดับสุดท้ายจะเจอกับประจวบ เอฟ ซี ซึ่งเป็นสองทีมน้องใหม่
นะครับ สิบเก้านาฬิกาพัทยายูไนเต็ดเจอกับสุพรรณบุรีและ ยี่สิบนาฬิกาชัยนาทฮอร์นบิลเจอกับนครราชสีมา
ส่วนวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับแบงคอกยูไนเต็ดเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดสุโขทัย เอฟ ซี เจอกับอุบล ยู เอ็ม ที